วันที่ตัดสินใจลาออกลาออกเองหรือว่าโดนกดดันให้ลาออก
พอเราออกมาปุ๊บเราก็ไม่ต้องดีลกับ
สิ่งที่เราไม่ได้คิดว่ามันถูกต้อง

ตลอดชีวิต ตลอดชีวิตคงไม่เอาแล้ว ซี อี โอ สายการบิน
ตอนเด็กเรามีภาพฝันว่าจะเป็นพาธีศาสินอย่างทุกวันนี้ไหมครับพี่ดวง

เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็ได้ใช้ชีวิตเนี่ยอยู่กับฝรั่งเป็นส่วนใหญ่

พาทีสารสินนี่ลำบากแล้ว ก็ลำบากครับ

ไม่ได้มีเงินเป็นภูเขาเหล่ากา ไม่ไม่
ไม่ โดยเฉพาะไปถึงมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ต้องส่งพิซซ่า ขนาดนั้นเลยฮะ

เพื่ออะไรก็ตามที่มันจำเป็นที่นอกเหนือจากที่เขาให้มา
เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เรานี่เรียนรู้ budget การวาง budget เงินของตัวเอง อ๋อ
การรู้คุณค่าของเงินทอง
เราทำอะไรที่มันไม่ใช่ฟุ้มเฟ้อแบบ

คืออันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราพยายามพ่อแม่พยายามจะสอนให้เรา
หรือคุณปู่คุณย่าเหมือนกัน ให้ เราเนี่ยรู้จัก ติดดินเข้าไว้ อืมอืม
เส้นทางที่เราเรียนนี้เราเลือกเองหรือครอบครัวเลือกครับพี่

ไม่เคยก้าวก่ายในการเรียนของเราเลย
แต่ว่าพอกลับมาไปทำงานกับเอ่อพวกทีวี อ่าใช่
ไปทำงานกับบริษัทโฆษณาสมัยก่อนนะฮะ

แล้วก็มาพลิกมาที่เครื่องบิน แล้วอีกเปลี่ยนพลิกอีกแบบหนึ่ง อืม
แต่แต่พี่ดุงเรียนสาขาสื่อสารมวลชนมาทำงานที่
ปริญญาโทนะฮะเรานึกว่าจะไปตัดต่อเลย
เปล่านะทาสีห้องทาสีห้องเก็บเทปจัดเทปอะไรพวกนี้
แล้วจนกระทั่งเนี่ยเราก็ค่อยๆเรียนรู้
เพราะว่าเขาให้เป็นชั่วโมง ชั่วโมงละห้าร้อยเหรียญ ครับชั่วโมงละ ห้าร้อยเหรียญ
ก็อยู่พักใหญ่ก็เราเช่าอพาร์ตเมนต์ของเราคือ ห้าร้อย เหรียญต่อเดือน
แต่เราได้รายได้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยประมาณ ห้าร้อย เหรียญต่อชั่วโมง
เพราะถ้าเราทำแปดชั่วโมงก็รวยนะฮะ ครับมั่ง
บางครั้งเลยตอนนั้นเพราะว่าเราเองก็อยู่คนเดียวด้วย
แล้วก็สบายชีวิตสบายมาก
คิดว่าตอนนั้นถ้าเกิดอยู่อีกสักสองสามปีเนี่ย
แต่ว่าในที่สุดก็กลับมาก็ดีเหมือนกัน
ก็โดยบังเอิญนะครับคือคุณธนงพิทยะ
เป็นคนชักชวนให้มา จริงๆก็ไม่ไม่ได้อยากจะมานะอืม

ไม่ได้อยากมาเท่าไหร่ เพราะว่ากำลัง เงินเดือนที่ base ก็สูง อ่า

เงินเดือนเกือบล้านล้านหนึ่งมั้งเดือนละล้าน
ลดมาครึ่งหนึ่งหายไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ฮะ

แล้วมาผสมผสานกันให้มันเป็นกลมกลืนกัน
ซึ่งก็ทำให้มันพุ่งขึ้นอย่าง รุนแรงนะครับครับ
คือเราต้องเข้าใจนะครับว่าการทำสายการบินนี่มันไม่ใช่เป็นอะไรง่าย อืม

หรือเอาคน ที่ถูกต้องเข้ามาใส่ มันก็จะไม่เกิด อ๋อ อ๋อ

ผมพี่ก็เลยในที่สุดพี่ก็เลยบอกทาง ผู้ถือหุ้นบอกว่า

พี่ลาออกเองไอ้ที่ที่เห็นในสื่อนะไม่อย่าไปเชื่อนะครับ
เขาจะทำอะไรพี่ไม่สนใจเลยพี่คือ
เราก็บอกว่าเมื่อคุณอยากทำแบบที่คุณทำอยู่
แล้วก็มันก็เจ๊งต่อมานะ ถ้าทำแบบที่ไอพูดตอนนั้น
รอด โอ้นี่ขาดทุนสะสมมามหาศาลเลยนะฮะ รอดแล้วตอนนี้
ครับ ถือว่าเราเองมีความพลาดในการรับผิดชอบที่เราไม่สามารถที่จะ
ไว้วางใจกับแต่ละส่วนทีมงาน แต่เราจะสัมผัสลูกน้องข้างล่างเขา ค่ะ
เราต้องให้ความเท่าเทียมกัน และต้องแฟร์ เท่าเทียมกัน
แต่ในขณะเดียวกันเราต้องสามารถใส่คนที่มีความสามารถ
ไม่ใช่เพราะว่าฉันเป็นเพื่อนเธอ ฉันรักเธอ ฉันไว้ใจเธอ

ย้อนกลับไปอยากจะไปแก้ไขอะไรในนกแอร์นะถ้าย้อนกลับไปได้อะพี่โด
คือเราเองไม่เด็ดขาด กับคนภายใน ใกล้เคียงสุด
อันนั้นเพราะเราเกรงใจเพราะเป็นเพื่อนเราก็ไม่อยากจะ เราก็ไม่อยากจะ อืมอืมอืม
เราไม่อยากไม่อยากจะทำลายน้ำใจ ในขณะที่เป็นเพื่อนด้วยกัน อืมอืมอืม
แน่นอน อันนี้แน่นอน เพื่อนมาก่อนงาน เพราะว่าเพื่อนไปต่อถูกไหม
แทนที่จะทะเลาะกันไม่เอาไม่เอา เอออยู่ทำดีกว่าไอไอโอเคละ อืม
ถ้าเด็ดขาดตรงจุดนี้พี่ว่านกแอร์รอด
ทำได้ไม่ได้ยากถึงขนาดนั้น ทุกวันนี้ก็ทำได้
ไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาด wow cannot
อ่าอ่า ธุรกิจสายการบินมันมันมัน มันยาก มาก ยากมาก ยากจริงๆ

ถ้าเราทำตรงนี้ได้

มีคนเชิญประมาณ สี่ห้า อันละทั่วโลก

คงไม่เอาแล้ว ซี อี โอ สายการบิน เข็ด

มันมีข้อดีของการตัดสินใจลาออกณวัน

คือว่า พอเราออกมา

ทุกวันนี้ก็ มันก็ไม่ได้แก้ไง ครับ ถ้าอยากจะแนะนำอะไรเขา
ทุกวันนี้ผมบอกได้เลยว่าราคาของเราเนี่ยขายเนี่ย ก็ยังสูงกว่าคู่แข่งของเราทั้งหมด อืม
เข้ามาทำจ้างมาเลย
Cost ของการจ้างคนแพงแต่เก่ง มันถูกกว่าที่เอาคนที่ไม่ค่อยเป็น
ดำน้ำคลำทางแล้วบอกว่าเก่งแต่ไม่เก่งจริงเนี่ยทำแล้ว cost มันจะบานอย่างที่เห็นอยู่ทุกวันนี้
อย่างที่เก้าเดือนสิบเดือนนี้ขาดทุนสะสมมหาศาล
วันหนึ่งมันจะพังภาพไปไหมฮะ ก็

นอน เพราะว่าครั้นี้เขาเพิ่มทุนกี่ทีแล้วไม่รู้ มันต้องแก้ตรงจุดที่มันเป็นปัญหา
นี่พูดด้วยความรักหรือพูดด้วยความแค้นเนี่ยผมถาม ตรง พูดผมผมรัก

เพราะฉะนั้นเราก็แคร์เพราะเราสร้างกับมือเราสร้างมากับมือ
เป็นส่วนหนึ่งในการ สร้างมากับมือ อืมอื
คือความรู้สึกของตัวเองเนี่ยเราจะรู้ว่า ไอ้เราจะนอนดึกเกินไปมันก็ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว

สิกพื้นฐานเนี่ยเราจะรู้ว่าเราแค่ไหน
เราก็จะรู้ว่าเอ๊ะทำไมเราวิ่งเร็วซะเมื่อก่อนไม่ได้อะไรเงี้ย

แต่ว่าความคิดสมองเนี่ยมันก็ไปไกลกว่าตอนที่เราอายุร้อยกว่า

เป็น ห้าสิบเจ็ด ที่ที่ประเมินให้คะแนนตัวเองสักสักเท่าไหร่ฮะ
คะแนนดีนะจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าพี่ไม่กินเหล้า

เราค่อนข้างสมัยอยู่นกแอร์พี่ก็จะเก็บตัวพอสมควรเพราะว่า อ่าใช่
หน้าตาเราเป็นแบรนด์ เพราะฉะนั้นเราเองจะไม่ค่อยเที่ยวหรอก

อีก สาม ปีถึง ห้า ปีเนี่ยก็แก่ลงนะแต่ว่า เรา
ประเทศเราจะได้มีอะไรที่ภูมิใจบ้าง
คือทำทุกอย่างนี่จริงๆไม่ได้เพราะเงินอย่างเดียวหรอก
ได้เงินหรือไม่ได้เงินโอเคมันก็ไม่ใช่เรื่องแบบต้อง
เขาเรามีพอใช้อะตอนนี้ แต่เราก็ทำพอที่จะทำให้มันแบบ อืม
ให้มันฮือฮาได้ว่าประเทศไทยของเราก็มีอะไรเหมือนกันนะ
คือสิ่งหนึ่งที่ที่ความที่เราห่างจากประเทศมาตั้งแต่อายุสิบขวบเนี่ย
ถอยกลับมา ทำให้เรานี่รักชาติมากกว่า ในในทางของเราเอง อืม

เพราะฉะนั้นเองเราก็อยากทำอะไรก็ตามที่ไม่ให้ชาติเราน้อยหน้า
ผมไม่อยากให้ทุกคนเป็นพาทีสารสินอยากให้เป็นตัวของตัวเอง
สิ่งแรกคือเราต้องดูตัวเราเองว่าเราเป็นคนยังไง
อย่าคิดว่าต้องเป็นแบบคนนี้ไอต้องเป็นแบบคนนี้มัน

อย่าให้มันยาก ทุกอย่างต้องยากหมดต้อง
อะไรต้องเยอะ อะไรแบบนี้มันไม่ต้องเยอะหรอก
แล้วไม่ต้องไม่ต้องดังที่สุด ดังอาจจะไม่ดีก็ได้นะ อืม

เพียงแต่ว่าเราต้องฉลาด ในการที่เราจะทำอะไรก็ตามครับ
คือเราเราต้องเป็นตัวของตัวเองอะในที่สุด
ง่ายที่สุด อย่าคิดถึงเงินเป็นเป็นเริ่มเริ่มแรก
อาจจะน้อยหน่อยแต่ทำให้มันดีแล้วเนี่ย
แต่ถ้าเราทะเยอทะยานเกินไป

ล้มเหมือนกับล้มตกบันไดเอานิดๆหน่อยๆโอเคแต่อย่าให้ตกตึก
บางทีเนี่ยเราก็ต้องการจะรวยเร็ว

ไอ้รวยเร็วต้องทำแบบนี้เร็วทุกอย่างดี

แต่ถ้าเราแบบล้มนิดนึงอะได้ทำใหม่ตรงนี้เนี่ย โอเค
เราอย่าใช้เกินตัว ดีที่สุดในทุกอย่างนะ